คุณผู้ชมครับคนร้ายจี้ชิงทองหนึ่งบาท
แต่ที่แปลกและเป็นข่าวก็คือลักษณะการมาก่อเหตุ ขอนะ
ขอนะ ลองดูฮะ เอาอย่างนี้เลยเหรอ ค่ะ
โอ้โหโอ้โห มีมีไหว้ขอบคุณด้วย ยิ้มให้อย่างอย่างสวยงาม
ขอนะไหว้แล้วก็ไปนี่คือร้านทองทวีทรัพย์เยาวราช
ตะบนพระวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ
เราไปถามนะฮะนางสาวอารีเกิดแก้วอายุสามสิบหกปี
เป็นพนักงานร้านทองเล่าบอกว่าคนร้ายเข้ามาขอดู
ขอดูแบบน้ำหนักเยอะเลยมีห้าบาทไหม
มีสี่บาทไหมมีสามบาทไหมพนักงานบอกไม่มี
มีแต่แบบบาทเดียวจะดูไหมดูอย่างนั้นถอดหน้ากากก่อนได้ไหม
ถอดถอดให้แล้วก็ขอดูสร้อยเส้นแรกแล้วพยายามดึงนะ
ดึงดึงจากมือพนักงานหลังจากนั้นขอดูเส้นที่สอง
นะฮะจังหวะนี้คนร้ายนะครับยกสร้อยขึ้นมาส่อง
แล้วเดินถอยหลังแล้วยิ้มหวานให้พนักงาน
แล้วก็ยกมือไหว้แล้วขอนะไปละ โอ้เขาไม่กลั
คือกล้องวงจรปิดก็จับภาพจับ อะไรได้ชัดโอ้โหนี่ครับ
แล้วก็เดินไปชิวอย่างนี้นะ คุณคุณวราพรงงมากเลย
นะฮะบ่ายสองโมงวันเดียวกันตำรวจไปจับนายจีรศักดิ์
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวนครศรีธรรมราชนะครับ
ความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์แล้วก็ของกลาง
สร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทนะแล้วก็จักรยานยนต์

ที่เกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ
นายจิรศักดิ์ให้การวกไปวนมาคือให้การแบบนี้
เพราะว่าแม่มีอาการทางจิตเวทนะครับ
ผลมาจากการเสพยาอย่างหนักในอดีต
เจ้าตัวอ้างว่าที่ทำไปก็ คุณผู้ชมฟังดีนะ

ต้องการทำเพื่อประเทศไทยเพื่อให้โควิดหมดไป
ยังไงนะ
ต้องการทำเพื่อประเทศไทยเพื่อให้โควิดหมดไป
ไปชิงทอง มันเป็นเหตุเป็นผลตรงไหน เออเขามีอาการ
นั่นเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะครับ
ตำรวจนำตัวส่งพร้อมของกลางกับสพเมืองสงขลาดำเนินคดีกันไปครับ
ถึงได้แปลกแตกต่างจากคนอื่นนะคะ